ข่าวที่ตามแล้วก็เกาะติดมา
เรื่องของนักโทษแป้งหรือว่าเสียแป้งนาโนต
ชวนเล่นได้ไหมชวนเล่นคือ
กดข้อความแสดงความคิดเห็นมา
คุณคิดว่าตอนนี้เสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขา
กดหนึ่งมา ไม่อยู่ละกดสองมา อย่าเพิ่งอย่าชี้นะ สามคิดว่าอะไร อ่า สองสองสองสองสองสองสอง พี่พี่ พี่ มีสามไหม มีสามไหม โดนวิสามันไปแล้ว
เยอะขนาดนี้ส่วนเส้นทางลงจากเขาเนี่ยมันก็มีหลายเส้นทางนะ
มันออกไปอำเภอกงหลาอำเภอป่าบอนอำเภอตะโหมดที่พัทธลุงได้
ถ้าเกิดว่าลงมาทางนี้จะเจอสวนยางไงจะเจอขนำที่พักเพียบเลย
เสียแป้งก็อาจจะกริ้งกร้างหาพักพวกเอ้ยเอ็งมารับหน่อยสิ
แล้วก็พาหนีไปแล้วก็ได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะ
ในพื้นที่อำเภอกงหราก็ยังไม่ได้มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่
เนี่ยเอาให้คุณผู้ชมดูขึ้นเป็นกราฟิกให้เห็นเลย
เส้นทางมันเป็นแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าเสียแป้งออกมาจากทางถ้ำเพชรครับ
ก็สามารถหนีไปยังพื้นที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังที่สตูลได้แบบสะดวกอะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันสูงชันการลงมาข้างล่างเนี่ยมันใช้เวลารวดเร็วมาก
แล้วอดีตเจ้าหน้าที่รัฐรายนี้ที่ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะบอกด้วย
บอกว่าการจะบุกจับกลุ่มคนร้ายเนี่ย
ไม่จำเป็นหรอกจะต้องเดินเท้าไปที่สูงชัน
มันจะเสียเปรียบด้านชายภูมิ
แต่จริงควรจะปิดล้อมเส้นทางหนีอยู่ข้างล่าง
ดังนั้นการปฏิบัติตอนนี้

เขาปฏิบัติการแบบคือยังพลาดอยู่
แล้วถ้าเกิดเจ็ดวันนี้ยังจับตัวไม่ได้นะ
โอ้ยเสียแป้งไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้
ก่อนหน้านี้ที่เจอหลักฐานเป็นรอยเท้าเป็นถุงขนม
คุณผู้ชมหลายคนพอเห็นข่าวนี้ก็ลุ้นระทึกไง
เชื่อว่านี่คือรอยเท้าของเสียแป้งแน่เลย

เพราะว่ารอยเท้าที่น้ำตกท่าช้าง
เป็นรอยเท้าของตำรวจชุดก่อนหน้านี้

แล้วก็ต้องมีถอดรองเท้ามีใส่รองเท้าใช่ไหม อืม
ทีนี้พอตำรวจภูทรภาคเก้าไปสำรวจเจอ
นี่ไงมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นว่า
เป็นรอยเท้าใหม่เลยไม่กี่ชั่วโมง
และซองขนมสีแดงที่เจออยู่สี่ซอง

มดน่าจะตอมประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาที อืม
อันนี้เนี่ยก็เป็นของตำรวจชุดนั้นแหละกินแล้วทิ้งไว้เอง

ในพื้นที่ตำบลคลองไซขาวอำเภอกงหราที่พัทธลุงเนี่ย
ที่เขาเป็นเพื่อนรักของเสียแป้งเขาบอกนะ
เขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่รู้หรอกเสียแป้งไปหลบอยู่ที่ไหน
แต่อยากให้ออกมามอบตัวอยากให้แป้งสู้คดี

แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเกิดการปะทะกันอีก

แป้งเนี่ยจริงเขาเป็นคนใจเกินร้อย

แล้วใจถึงพวกเพื่อนฝูงนะ
บอกโหคือเขาพึ่งพาได้เลยแหละชอบช่วยเหลือคนอื่น
ก็ไม่ได้อยากให้แป้งหนีไปตลอดชีวิตแบบนี้

แล้วผู้ทำเนื้อผ้าก็อยากให้มอบตัวนะ
อยากให้มอบตัวอยากให้กลับมาสู้คดี
อาจจะให้มันกระจ่างไปว่าใครผิดใคร
หรือว่ามีปัญหาอะไรที่ว่าต้องหนีออกมาอะไรประมาณนี้

จะมอบตัวหรือว่าจะหนีหรือว่าไงก็อยากให้ยังอยู่
อืม เมื่อสักครู่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมคุณผู้ชม

แล้วช่ำชองเชี่ยวชาญ

ถ้าดูไทยรัฐทีวีอยู่เขาอาจจะกดสอง

เชื่อว่านักโทษแป้งไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมฮะ

อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นอดีตพรานป่า
ชำนาญพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์โดยเฉพาะพื้นที่บ้านในตราเลย
ในหาบมั่นใจว่าตอนนี้นักโทษแป้งหลบหนีออกจากเทือกเขาบรรทัดไปแล้ว
แต่จะออกไปยังจังหวัดพัทลุงตรังหรือสตูลอันนี้ในหาบอกบอกยาก
คือนักข่าวมันอย่างนี้เส้นทางหลบหนีมันเยอะ
มันลงด้านล่างได้หลายทาง แล้วถ้าเจอชาวบ้านล่ะพี่หาบ อืม
พี่ว่านักโทษแป้งเนี่ยถ้าเจอชาวบ้านปุ๊บชาวบ้านจะรู้ไหม
พี่หาบแกบอกว่าชาวบ้านอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะ
เพราะภาพถ่ายที่เนี่ย สื่อนำเสนอกันกับตัวจริงของนักโทษแป้ง
มันอาจจะต่างกันแล้วมันอาจจะแตกต่างกัน
แต่หากว่านักโทษแป้งยังกบดานอยู่ในป่า
พี่หาบแกเชื่อว่านักโทษแป้งไม่ได้อยู่คนเดียวแน่
เพราะรู้ว่าขณะหลบหนีเนี่ยไม่ได้มีอะไรติดตัวเลย
ถ้าอยู่ก็อยู่ได้ไม่เกินเก้าถึงสิบวันซึ่งการอยู่บนเขานั้น
มันหาหอยกินได้หาปลากินได้แต่มันจะรอดได้สักแค่ไหนกัน
อยู่ได้ไม่เกินเก้าวันที่วัน ผมนึกนะ มาในในในคุกใน
ครับ ส่วนการหลบหนีนั้นพรานหาบก็บอกว่า

ก็ที่พี่บอกไงไม่ขี่ยังจุดไม่ติดเลยในป่าแบบนี้

พี่หาบแกบอกโอ้ไม่มีไฟอยู่ไม่ได้
ในช่วงกลางวันอากาศก็หนาว จำเป็นต้องก่อไฟแก้หนาว ค่ะ
แต่ถ้าหากหนีลงมาแล้วพรานหาบเชื่อว่านักโทษแป้งคงไม่หนีลงตามเส้นทางที่เป็นเส้นหลักอะ

มีทางเล็กทางน้อยให้หลบหนีอีกเยอะเลยครับ
นี่ความเห็นจากคนที่ช่ำชองในพื้นที่เลย
ค่ะ ก็นั่นแหละคุณผู้ชมเธอได้ดูไหม

ส่วนใหญ่จะเป็นสองหมดสองคืออะไรคือตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
กินขยะแล้วกิน ขนมแล้ว ไม่ทิ้ง ขยะ มา ทิ้งตรงนี้ได้ยัง ไง เออ เออทิ้ง ไม่ทิ้งขยะ ให้ถูกที่ อืมรอยเท้าอีกอะไม่เป็นไรครับ

ก่อนหน้านี้ผมเห็นใจเจ้าหน้าที่
ไปหาก็ยากอยู่ก็ลำบากต่อก็ต่อย
นะครับล่าสุดเสบียงไปส่งไม่ได้แล้วทัศนวิสัยไม่ดีฮอลงไม่ได้
ล่าสุด ผีหลอกครับ เจอผีตายทั้งกลมฮะ ก็คืออ่าบอกน้องๆหนูๆหน่อย เอ้า ค่ะ
ทั้งกลมนะลูกไม่ใช่ท้องกลมแม้ว่าจะมีเด็กตายในท้องกลมก็ตาม
เขาเรียกผีตายทั้งกลมไปดู บนเทือกเขาบรรทัดนะครับโอ้คุณผู้ชมฮะ
คือบางแห่งบางจุดเขาบอกมีอาถรรพ์เร้นลับ ไม่มีชาวบ้านกล้าไปอยู่หรอกนะครับ
แต่ตำรวจชุดศรีตรังนะครับตำรวจภูทรจังหวัดตรังเนี่ยนะครับ
หนึ่งในนั้นเล่าบอกว่ามีอยู่คืนนึงนักข่าวนะอยู่ในขนำทุกคนเห็นวิญญาณผู้หญิง
มาแสดงตัวให้เห็นเลยทุกคนเห็นกันหมดกลัวกันหมดแต่ไม่มีใครกล้าเนี่ยจะพักอยู่แล้วในขนำเนี้ย
ก็เลยย้ายไปนอนกันตามต้นไม้แทนก็สงสัยต้องไปผูกเปรย์นอนแล้วนะตำรวจ
จากข้อมูลที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมานะครับจนทราบว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์
เธอคิดสั้นและเข้าไปผูกคอตายครับหลังจากนั้นขนำแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นขนำร้าง
เรามีภาพจำลองให้ดูนี่แหละครับเห็นกันหมดเลยทุกคน โอ้โห หนึ่งในชาวบ้านตระ
ชาวบ้านในตระเนี่ยนะครับเล่าเพิ่มเติมว่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับคุณผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหยังหลอกอยู่ยังหลอกอยู่
นี่ครับน่ากลัวจริง ปี สองพันร้อยสามสิบสาม ที่ขนำแห่งหนึ่งเคยมีผู้หญิงนะครับ
เป็นชาวบ้านอำเภอนายงนะครับอายุประมาณสามสิบมีอาชีพรับจ้างกรีดยาง
แล้วก็เอาน้ำยางเนี่ยนะครับมาทำยางแผ่นกับสามีแต่วันนั้นชาวบ้านผิดสังเกต
สายแล้วยังไม่เห็นออกมาจากขนำก็เลยไปดูเธอเสียชีวิตครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างงูเหลือมยักษ์ยาวกว่าห้าเมตรตัวเท่าต้นหมากอะเขาบอกนะ
ในมือเนี่ยถือมีดกรีดยางอยู่แล้วมีหางงูนะครับอุดจมูกอยู่นะครับ
ผู้หญิงเนี่ยถูกงูเหลือมรัดจนกระดูกแตกละเอียดจากนั้นนะครับ
จุดนี้ก็เป็นขนำล้างอีกแห่งหนึ่ง ในหาบ ในหาบสังแทนอายุหกสิบเจ็ดปีครับ
เป็นชาวกงหราพัทธลุง เข้าไปหาของป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
ทำแบบนี้อาชีพนี้มานานกว่าห้าสิบปีนะครับ
ลุงหาบบอกว่าป่าเทือกเขาบรรทัศน์มีอาถรรพ์ลุงเคยเจอมาแล้ว
ตอนนั้นเข้าไปหาของป่าเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ไม่สวมเสื้อผ้า
เดินมานั่งที่แคร่ตรงที่เขาเนี่ยผูกเปรย์นอนอยู่
เขาก็เลยยื่นยาสูบให้ผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็รับไปแล้วก็เดินหายไป
เขาคิดว่านั่นแหละนั่นแหละคือเจ้าป่าเจ้าเขาครับ
มันจุ่มลบ คือแกเป็นคนแก่ คนแบบที่ว่าเสื้อไม่ใช่ตามมาถึงหนัง
กันนี้พอเสร็จแล้วเออแกว่ามึงไม่ไปมั่งมัน

ว่า แก กล่องเองตรงนั้นเรื่องเนี้ย อะหมูผมจะไปอยู่ มึงแหวะมั่งจ้าแกว่าแกอยู่ไม่ ไกล ก็พ่อแกเดินออกไป ผมว่าเออด้วยว่าเดียว อืม อืม อืม อืม

ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในป่าอยู่ชายป่าพรานป่า
หรือคนที่เขาทำงานในป่าเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นอะไร

ผมเคยไปทำงานนะครับไปทำข่าวนะฮะฮอตกเนี่ย
คือเขาเชื่อเขาเชื่อกัน
เรื่องของอาถรรพ์ เรื่องของจุดซ่อนเอ่อ ของต่างๆนะครับ ในป่า ครับ อืม
มันเหมือนกับอย่าไปแตะอย่าไปต้องอย่าไปท้าอย่าไปทัก
ค่ะ อ๋อ มีเจ้าที่เจ้าทาง นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะใช่